สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องใกล้ตัวครับ
คนยุคนี้เขาก็ให้ความสำคัญกับเรื่องสุขภาพเยอะออกกำลังกาย
ฟิตเน็ตเปิดขึ้นมาคนก็ไปอุดหนุนเยอะ
อาหารการกินก็พยายามเลือกกินที่มีประโยชน์เพิ่มขึ้นเยอะ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ที่เป็นปัญหามากก็คือว่า
คนไทยติดหวานติดเข็ม พอมาถึงจุดหนึ่ง
รัฐเขาปล่อยประละเลยไว้ไม่ได้ เขาก็เลยออกมาตรการ
ที่คุณบุ๊กเกริ่นไปเมื่อสักครู่เก็บภาษีความหวาน
เออเก็บภาษีความหวาน เพราะอะไรครับ
เพราะคนไทยเนี่ยแต่ไหนแต่ไรมาแล้ว
ติดหวานติดเค็ม ไปกินก๋วยเตี๋ยวกินผัดไทย
กินลาดหน้าต้องปรุง ต้องใส่น้ำตาลครับ
กลายเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว พอหวานมากมาก
สิ่งที่ตามมาก็คือโรคภัยไข้เจ็บ ความดันโลหิตสูง
เบาหวาน ถ้าไอ้สองตัวนี้มาตัวอื่นตามมาเป็นพรวนเลยครับ
แปลแก่ตัวมากขึ้นเดี๋ยวนี้คนเป็นโรคเบาหวานกันเยอะ
ก็เพราะก็เพราะติดหวาน
ฉะนั้น รัฐเขาก็เลยคิดว่า ทำยังไงที่จะให้คนไทย กินหวานน้อยลง
กินเค็มน้อยลง กินมันน้อยลง ก็จะทำยังไงล่ะครับ
รณรงค์ก็รณรงค์ไปแต่ว่าสุดท้ายแล้วรณรงค์ก็ยังเอาไม่อยู่
ก็ต้องใช้มาตรการคือ ทำให้อาหาร หรือ อะไรก็ตามแต่
น้ำขนม น้ำอัดลม น้ำหวาน
ถ้าหวานมากเกินไป ต้องให้ราคาแพงขึ้น
เพื่อคิดว่าคนจะได้กินน้อยลง
วิธีการทำให้ราคาแพงขึ้น
รัฐก็ไปขึ้นภาษีครับ
น้ำประเภทไหนน้ำอัดลมน้ำหวาน
ถ้ามีความหวานมาก เจอภาษีแพง
มีความหวานน้อยเจอภาษีน้อย
เขาต้องการให้คนได้มีทางเลือกว่า
ถ้าคุณอยากกินหวาน คุณต้องจ่ายแพงนะ
เพราะว่าบริษัททำเครื่องดื่มทั้งหลาย

เขาก็ต้องเอาราคาภาษีบวกเข้าไปในเครื่องดื่ม

ฉะนั้น ภาษีความหวานเนี่ย
ในข่าวเขาบอกเขาเก็บเป็นขั้นบันได

นี่หนึ่งตุลาคมนี้อย่างที่บอก

หวังว่ามาตรการนี้ผู้ผลิตเครื่องดื่ม
เพื่อจะได้ไม่ต้องจ่ายภาษีสัมภาษามิตรมาก
อันนี้จะบังคับให้คน กินหวานน้อยลง
ส่วนภาษีความเค็มภาษีความเค็ม
อันนี้เนี่ย ภาษีความเค็มก็คืออาหารสำเร็จรูป

พวกอาหารสำเร็จรูปพวกอะไรบะหมี่สำเร็จรูป

ทั้งหลายที่เด็กกินกันมาแต่เด็กเนี่ย
เขาบอกว่าถ้าคุณใส่เกลือใส่โซเดียมสูงมาก
คุณจะต้องเจอภาษีแพงขึ้น
ฉะนั้นโซเดียมเนี่ยคุณใส่ผสมเท่าไหร่
หน้าซองเนี่ยเวลาซื้อของให้ลูก

ดูสักนิดนึง ว่ามีปริมาณโซเดียมเท่าไหร่
ถ้าโซเดียมสูงก็แปลว่ากินเข้าไปนานอันตรายครับ
กินเค็มมากเนี่ยโรคไตถามหา
ที่ไปล้างไตฟอกไตกันอยู่โครมโครมทุกวันนี้

ว่าพฤติกรรมอาหารการกินเป็นยังไง
เกิดจากการกินเค็มมากเกินไปทั้งนั้น

ความดันโลหิตสูงก็ตามมาด้วย
ความดันโลหิตสูงมาจากการกินเข็ม
พอความดันโลหิตสูงมีผลกับไต
ฉะนั้นถ้าไม่อยากเป็นโรคไต
ตอนแก่ตัวไม่อยากไปฟอกไตล้างไต
ต้องให้ลูกเมียขับรถไปส่ง
ก็ต้องเริ่มพฤติกรรมไม่กินเข็ม
เขาก็หวังว่า โดยมาตรการภาษีหวานภาษีเข็มนี่แหละ
จะทำให้ผู้ผลิตใส่โซเดียมน้อยลง
อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์สุดท้ายขึ้นมาเนี่ย
ต้อง สุดท้ายขึ้นมาต้องถามว่าประชาชน ให้ความร่วมมือไหม
มีมาตรการออกมาถ้ายังไม่ให้ความร่วมมือช่วยไม่ได้
ตัวใครตัวมัน แก่ตัวขึ้นมาเป็นเบาหวานเป็นไต
และจะรู้ว่ามันทรมานยังไง
ปัญหาตอนนี้ก็คือว่าอาหารกึ่งสำเร็จรูปที่เขาปิดมิดชิดเนี่ย
มันดูได้ว่ามีความหวานเท่าไหร่ความเค็มเท่าไหร่
แต่ว่าเครื่องดื่มประเภทที่มาปรุงกันเองสดเนี่ย
จำได้ไหมครับชานมไข่มุกอะ ที่คุณสาลีอ๋องสมหวัง
เคยออกมาเปิดเผยว่า เก็บตัวอย่างชานมไข่มุก ไปเข้าห้องแล็บ
ปรากฏว่ามีปริมาณน้ำตาลเนี่ยสูงกว่าที่ควรจะได้รับเนี่ย
เท่า องค์การอนามัยโลกบอกว่ามนุษย์ธรรมดาเนี่ย
วันหนึ่งเนี่ยควรจะกินน้ำตาลที่อยู่ในอาหารต่างเนี่ย
รวมกันแล้วไม่เกินหกช้อน ชานมไข่มุกหนึ่งแก้ว
เคยพิสูจน์ว่ามีน้ำตาลตั้งสิบแปดช้อน สามเท่าตัวครับ

อ้าวแล้วหวานมากขนาดเนี้ย ใครไปทำอะไรได้ล่ะครับ
อยงอยทำอะไรไม่ได้หมดเพราะเขาไปปรุงกันสดสด
มาอีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพ
วันนี้ให้จับตาดูมองเพราะว่า ภาคประชาชนดูหัวข่าววันนี้
ภาคประชาชนวัดใจรัฐมนตรีช่วยมนัญญา แบนสามสารพิษภายในสิ้นปี
เราพูดกันมานานแล้วเรื่องไอ้สารพิษสามตัวนี่พาราควอตไกลโฟเซต
คลอไฟ ริพลัสอะไรเนี่ย
ดายย่งดายย่าเนี่ยเสียเวลา เอาไอ้นี่พ่นเข้าไปเดี๋ยวเดียวยาก
ตายแต่ปัญหาก็คือมันจะทำให้คนตายด้วยเพราะมันเป็นสารพิษ
ที่รู้กันมาแล้วว่าอันตรายรัฐมนตรีช่วยมนัญญาขึ้นมาใหม่
บอกว่าภายในสิ้นปีนี้ จะต้องเลิกใช้แต่ว่าดูท่าจะลำบาก
เพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับกระทรวงเกษตรอย่างเดียวแล้ว
มันขึ้นอยู่กระทรวงอุตสาหกรรม ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการวัตถุอันตราย
ซึ่งเขามีมติกันว่ารอสองปี รอสองปีจากนี้แล้วค่อยพิจารณากันใหม่
ว่าจะแบนไหม นายกรัฐมนตรีท่านบอกว่าไง ท่านบอกว่าถ้าไปแบน
พิษสารตัวนี้ เรายังไม่มีสารเคมีตัวอื่นที่จะมาใช้
ทดแทน เดี๋ยว เกษตรกรชาวไร่ชาวนาจะเดือดร้อน ฟังดูอย่าง
นี้แล้วเนี่ยผมว่ารัฐมนตรีช่วยมนัญญาก็สู้ไม่ไหว แต่
ปัญหาคือมันมีผลกระทบต่อสุขภาพไงครับ คุณหมอคนหนึ่งที่
ออกมาพูดเรื่องนี้ชัดเจนคือ ศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัตรเหม

คนนี้ครับ เขาบอกว่า ได้มีข้อมูลพิสูจน์แล้วว่าสารพิษตก
ค้างในพืชผักผลไม้เนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ล้างไม่ออก เราล้างได้แต่เปลือก
นอก ที่มันซึมเข้าไปในเนื้อผักเนื้อผลไม้เนี่ยล้างไม่ออก
อันนี้ก็ตายผ่อนส่ง คือมันเข้าเนื้อ
เกษตรกรผู้ใช้สารพิษเองกระทรวงสาธารณสุข เอ็น จี โอ เขาไปพิสูจน์
ได้แล้วว่า เกษตรกรที่ใช้สารพิษพ่นสารพิษเนี่ยป่วยเป็นโรค
โน้นโรคนี้เยอะแยะไปหมด
ฝ่ายสาธารณสุขเขาพิสูจน์ชัดแต่ว่าคณะกรรมการวัตถุเคมีวัตถุอันตรายเนี่ย
ยังไม่เชื่อข้อมูลนี้ อ้างว่ามีตั้งห้าสิบกว่าประเทศเขายัง
ใช้อยู่ถ้ามันเป็นโทษจริงทำไมเขายังใช้อยู่ล่ะนี่เป็น
ข้ออ้างนะ ฉะนั้น คนใช้ก็เดือดร้อน
มีบทความหนึ่งมาเขาใช้คำแล้วผมชอบมากเลย เฝ้าระวังแผ่น
ดินอาบพิษ เขาบอกแผ่นดินเราเนี่ยเวลานี้เป็นแผ่นดินที่
อาบพิษ เพราะ เราพ่นสารพิษเสียจนทั้งแผ่นดินอาบพิษ ปลูกพืช
ปลูกผักปลูกย่าขึ้นมากินเข้าไปก็มีพิษ แล้ววันนี้ เขาเข้า
ชื่อกันสามสิบหกองค์กร จากเจ็ดร้อยกว่าองค์กร เขาจะไปพบรัฐมนตรี ช่วย
มนัญญาอันนี้ก็ต้องตามดูว่าสุดท้ายขึ้นมาเนี่ย จะเอาอยู่
ไหม สุดท้ายขึ้นมา จะว่ายังไงเพราะดูท่าทีแล้วเนี่ยคุณ
มนัญญาที่ประกาศเปรี้ยงออกมาข้างล่างก็เฉยข้างบนก็
เงียบเงียบไม่มีเสียงขานรับแต่ว่าวันนี้เราจะได้เห็นอีก
ใกล้ตัวทั้งนั้นนะสองสามเรื่องเนี่ยฉะนั้น ถ้าไม่ใส่ใจเรื่อง
สุขภาพ ใครก็ช่วยไม่ได้ครับและนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยง
วันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วย
นะครับที่เป็นห่วงเป็นใยสุขภาพประชาชนแล้วก็เอาเรื่อง
เหล่านี้มาพูดนะฮะเรื่องใกล้ตัวจริงๆขอบคุณนะครับคำพูดที่
อาจารย์บอกเรื่องของแผ่นดินอาพิษจะต้องแก้ไขกันอย่างไรด้วยนะฮะ